คุณผู้ชมค่ะมากันที่ตำนานนางรูปกันบ้างดีกว่า
เขาออกมาเปิดประเด็นว่ามีเพื่อนนางงามคนนึงเนี่ยชอบไปรูปเพื่อนนางงามด้วยกัน
นี่เขาบอกลูกท่านี้สบายดีไหม
เออเนี่ยสบายดีไหมแล้วหลังจากรูปแขน
มันก็มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นหลังกองประกวดใช่ไหม
ถึงแม้ว่าจะไม่ชี้ชัดว่าเป็นใครแต่เรื่องนี้ก็เป็นที่เมาส์มอยในแวดวงนางงามนะ
บันเทิงไทยรัฐได้เจอตัวของพี่ออนออนอนงปัญญาวงศ์นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อย
พี่ออนเนี่ยบอกว่าแบบนี้เนี่ยยุคของพี่ไม่มีนะ
อย่างมากก็ให้พระเกจิดังท่องคาถาลงแป้งเท่านั้น
แต่ประเภทเล่นของแล้วมาลูบแขนจนฟุบคาเวทียังไม่เคยเลยล่ะค่ะ
พี่ก็แบบเออมันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการที่พึ่งทางใจ

แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าอย่างที่เราเคยได้ยินมา
ไปลงหน้าทองหรือว่านำแป้งหรือนำสิ่งของของเรา
ไปให้พระเกจิอาจารย์เป่าเพื่อให้ลงอัคระลงคาถาอะไรอย่างนี้
มีแต่ว่าไอ้รูปอย่างนี้ไม่เคยได้ยินค่ะ

ไปรูปแล้วเราจะทำให้เราสบายใจหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลาประกวดเนี่ยนางงามแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีของดีของเด็ดที่พกติดตัวเอาไว้

ถ้าเป็นของที่เรื่องไม่มงคลเนี่ยไม่ค่อยพกกันหรอกคุณผู้ชม

ส่วนใหญ่เขาก็เห็นไปกราบไหว้ขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วถ้าจะเล่นของในครั้งนี้
ทำไมน้องไม่เล่นให้ตัวเองเข้ารอบหรือได้ตำแหน่งไป

เขาก็ไม่พูดแต่เขาก็ว่าไม่ใช่คนที่ได้ตำแหน่งไป